ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะโคตรพลอยสีน้ำเงินของลุงสมศักดิ์
โอ้โห เรื่องนี้ตามกันเป็นซีรีส์เลยนะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าพลอยเม็ดนี้
เม็ดเบอร์เริ่มเลยจะมีมูลค่ากี่ร้อยกี่พันล้าน
ของจริงหรือเปล่าเออหลายคนอยากรู้

บอกว่าได้รับมรดกตกทอดมาเนี่ยหนัก สามพันห้าร้อย กรัต
แล้วพอได้รับมรดกตกทอดมารู้สึกว่ามันมีอาถรรพ์
เหมือนกับมีคนเนี่ยจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลย

ดังนั้นลุงสมศักดิ์แกก็เลยจะขายโคตรพลอยนี้
ขายกระหลัดละหนึ่งแสนสามพันห้าร้อยกะรัต
รวมแล้ว สามร้อยห้าสิบ ล้านนะคุณสืบสกุล นั่นสิ
ทีนี้ก็มีการอยากให้หมอปลามาพิสูจน์ให้หน่อยนะ
ว่ามันมีอาถรรพ์มีผีมีอะไรหรือเปล่า
คือเรื่องนี้ก็มีการพิสูจน์กันทั้งในเชิงศัยศาสตร์

ถูกต้องเชิงศัยศาสตร์คือหมอปลา
เชิงวิทยาศาสตร์ต้องไปหาอาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์ออสช่วยดูหน่อยพลอยแท้เป็นอัญมณีมีค่าหรือเปล่า

คุณลุงวัยหกสิบสี่ปีที่ระยองพร้อมกับครอบครัว
รวมถึงหมอปลามือปราบสัมภเวษี
นำโคตรพลอยมรดกตกทอดเนี่ยมาพร้อมกับก้อนหินสีขาวใส
เหมือนกับมีเหมือนกับมีเศษแก้วอยู่ข้างในคุณผู้ชมรวมถึงเหล็กไหล
เอาทั้งหมดเนี่ยค่ะไปหาอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคม

อาจารย์ออสครับอาจารย์ออสช่วยพิสูจน์ให้หน่อยซิ
ว่าอันนี้มันเป็นพลอยแท้เป็นอัญมณีมีค่าไหม
อาจารย์ออสบอกว่ามองด้วยตาเปล่า

แล้วมันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแก้ว
แต่ผมมองด้วยตาเปล่าก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นแก้วนะ

แต่เดี๋ยวต้องพิสูจน์นะนี่เคาะแล้วเคาะ
นี่นี่อาจารย์ออสตั้งข้อสังเกตนะบอกว่าพลอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย
จะไม่มีลักษณะแบนเรียบที่ด้านใดด้านหนึ่ง
แต่แก้วหากถูกหลอมด้วยความร้อนเนี่ย
มันจะเรียบตามผิวที่มันหยดลงไป

สกัดเอาชิ้นส่วนเล็กไปตรวจเครื่องนี้

ถ้าหัวไม่ขีดไฟเนี่ย อาจารย์ออสสกัดนะถูกต้อง

คุณลุงสมศักดิ์มองโอ๊ยอาจารย์อย่าสกัดชิ้นใหญ่นะ
เอาสกัดชิ้นเล็กไม่พอถ้าจะไปพิสูจน์นะ

มันก็จะไม่ใช่ สามพันห้าร้อย กะรัตแล้วไงคุณ

ซึ่งเขาก็ต้องแยกดูองค์ประกอบให้มันชัดเจนเลย
ทีนี้อาจารย์ออสก็เผยผลตรวจพิสูจน์โคตรพลอย
อาจารย์ออสก็ลงขั้นตอนแล้วก็วิธีการ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถามอาจารย์ออส
ตกลงมันใช่พลอยไหมเนี่ยอยากรู้
อาจารย์ออสบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่พลอย
มันเป็นเพียงซิลิคอนออกไซด์
คืออะไรอะอาจารย์ออสคือแก้วค่ะ
แก้วที่มีส่วนผสมของตะกัวปนอยู่ด้วย

จากเจ้าเดิมที่เจ้าของตีราคาเอาไว้สามร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะ

ที่ทับกระดาษตามท้องตลาดสามร้อยบาท

คือข่าวนี้นะจากพลอยนะ
โคตรพลอยสามร้อยห้าสิบล้านบาท
อาจารย์ออสตีราคาให้บอกว่าหลักร้อยเอง
เต็มที่ไปเลยสามร้อยบาทที่ทับกระดาษ
เหรอฮะแต่อาจารย์อ๋อแกพูดตรงในเชิงวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ เนี่ยแกก็เนี่ยนี่เราเข้า อะไรนะแลบ
เราส่องให้ดูเลยว่ามันเป็นอะไรกันแน่
มันมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มีการตรวจดูแล้วพื้นผิวสัมผัสต่างๆของมันใช่ไหม เออไอ้
เนื้อของแก้วของพลอยมันเป็นอะไรกันแน่

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พออาจารย์ออสบอกแบบนี้
คือตอนแรกดูด้วยตาเปล่าอาจารย์ออสคิดว่าเป็นแก้ว
พอไปสำรวจดูจริงผ่านเครื่องมันก็ออกมาเป็นแก้วจริง
ซึ่งพออาจารย์ออสชี้แจงแบบนี้แล้ว
ถามว่าอ้าวลุงสมศักดิ์จะว่ายังไงอะ
ลุงสมศักดิ์บอกว่าตั้งแต่ตอนที่เอามาให้ตรวจเนี่ยนะ
คือลุงสมศักดิ์ก็พูดเลยพูดกับอาจารย์อ้อเลย

จะตั้งมูลค่าสูงสามร้อยห้าสิบล้านไหม
ลุงสมศักดิ์ก็บอกว่าก็ไม่ผมก็คงเก็บเอาไว้ตามเดิม
เพราะว่าของนี้พ่อผมก็ให้เป็นมรดกตกทอดมาสามสิบกว่าปีแล้ว
มันเป็นของที่มีคุณค่าทางใจ

แล้วก็คุณลุงเนี่ยคุณลุงสมศักดิ์ก็บอกว่า

เริ่มติดต่อเข้ามาขอซื้อแล้วโคตรพลอยสีน้ำเงินก้อนนี้
ในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ เท่าไหร่คะ

งั้นผมก็สบายใจแล้ว

ผมก็จะไม่ขายเลย
บาทหรือ สามพันห้าร้อย ล้านบาท ผมจะไม่ขายทั้งสิ้น
แม้ว่าจะมีคนมาติดต่อหลักร้อยผมก็ไม่ขายแล้ว
ไม่สนใจแล้วแต่ผมเก็บไว้เป็นมรดก
แต่อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะคุณคืออพอพิสูจน์แล้วก็พิสูจน์ไป มีคุณค่าทางใจ
แต่เรื่องอาถรรพ์เนี่ยเพราะว่าทางคุณลุงแกก็บอกนะ
พอครอบครองโคตรพลอยสีน้ำเงินนี้มาประมาณปีนึง
สิ่งลึกลับเหมือนกับเป็นวิญญาณคอยจ้องมองตลอดทุกเวลาใช่ไหม
ทีนี้ก็ถามว่าเรื่องอาถรรพ์เนี่ยยังไง
ซึ่งคุณลุงแกก็บอกค่ะว่าหลังจากที่หมอปลาไปที่บ้านเนี่ยนะ
ครอบครัวเราเนี่ยไม่เจอเรื่องราวไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกอีกเลย
ครับ ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นนะคือนอกจากมีพลอยสีน้ำเงินนี้แล้วนะฮะ อืม
เห็นไหมครับว่าบนโต๊ะที่อาจารย์ออสเอามาพิสูจน์มีอีกอันหนึ่ง

หินเหล็กไหลเห็นไหมนั่นน่ะหินเหล็กไหล
ดันกลายมาเป็นที่รองทุบพลอยซะงั้น ที่รองสกัดพลอยซะงั้นนะฮะ
หินเหล็กไหลเนี่ยทางคุณลุงสมศักดิ์ก็เอามาให้ ทางอาจารย์ออสพิสูจน์ด้วยนะครับ
หินเขาบอกว่าน้ำหนักกว่าห้าสิบกิโลนะคุณนะ
แต่อาจารย์ออสไม่ได้เผยผลพิสูจน์นะว่าหินก้อนนี้เป็นหินเหล็กไหลจริงหรือไม่
อาจารย์ออสก็พิสูจน์แค่ก้อนสีน้ำเงินนี้นะครับ
ฉันยังแปลกใจอยู่เลยถ้าเกิดว่าคนที่เขาติดต่อซื้อ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
ลุงแกขายให้แล้วถ้าเกิดมันขายให้
หมายถึงว่าติดต่อแล้วกี่พันล้านก็ตาม
แต่ว่าต้องเอาไปพิสูจน์ก่อนว่าเป็นพลอยหรือเปล่า

เพราะก่อนหน้านั้นดันมีพ่อค้าพลอยเนี่ย
หยิบมาจับดูแล้วก็ประเมินราคา
บอกโอ้โหกระหลัดละเป็นแสนอะไรอย่างนี้